โด่งดังไกลถึงต่างแดนเลย
เมนูที่ว่านี้แซ่บขนาดไหนเป็นเมนูอะไร

โอ้ย กะละแม

เฉลยมันคือน้ำปลาหวาน

ถูกใจเจ้าค่ะคุณพี่หมื่น

เป็นของนางเตียนหย่งแซ่ผู้

เป็นชาวอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง
ป้าแกขายน้ำปลาหวานกับลูกมานานถึงสิบห้าปีแล้วค่ะ
รสชาติอร่อยถูกปากถูกใจลูกค้ามาก
ล่าสุดทำส่งขายออนไลน์ส่งลูกค้าญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเหรอ โอ้เห็นแล้วเปรี้ยวปากเปรี้ยวปาก
เปรี้ยวปากคือ ญี่ปุ่นเขาก็ทานด้วยเหรอ? เปรี้ยวปาก
ก็เขาอาจจะดูละครหรือเปล่า
ไม่ใช่คือจริงชาวต่างชาติเขาชื่นชอบอาหารไทยมากนะ
อย่างที่ดิฉันไปแบบร่วมงานเทศกาลไทยต่างชาวต่างชาติเขาจะชอบ
และมะม่วงน้ำปลาหวานเป็นของขึ้นชื่อของไทยอีกอย่างหนึ่ง
ที่ชาวต่างชาติชื่นชอบมากนะคะ
ก็เลยแบบทำขายออนไลน์ด้วยก็มีลูกค้าเป็นต่างช่องต่างชาติเยอะเลย
ยี่เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อก่อนตัวเองขายน้ำปลาหวาน
ผลไม้ดองน้ำแข็งใสอะไรประมาณนี้
แล้วก็ทำน้ำปลาหวานหม้อเล็กขายหน้าบ้าน
ช่วงแรกขายเป็นถุงค่ะถุงละห้าบาทสิบบาท

แต่ทุกวันนี้ทำไปวันละ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลกรัม

ยังไม่พออีกเหรอ
กิโลกรัมยังไม่พอขายต่อวันเลย

สูตรเด็ดเคล็ดลับน้ำปลาหวานของป้ายี่
ก็คือจะใช้วัตถุดิบอย่างดี
วัตถุดิบเนี่ยก็คือเนี่ยกุ้งแห้งกุ้งแห้งต้องดี
กะปิต้องเป็นกะปิดีทุกอย่างต้องสะอาด
แล้วก็ใช้เวลาในการเคี่ยวสี่ชั่วโมงค่ะ

พิถีพิถันมากเลยนะคะใช่ไหม

ตอนนี้น้ำปลาหวานป้ายี่นะคะมีวางขายที่หน้าร้าน
รวมถึงคุณผู้ชมที่อยากจะสั่งตอนนี้
มีลูกค้าจากต่างดงต่างแดนมาซื้อมากมายนะ

สำหรับคนญี่ปุ่นนี้เขาบุกมาถึงร้านเลยก็มี
ไม่ใช่สั่งออนไลน์อย่างเดียวนะคะ
ใครที่อยากไปลิ้มลองความอร่อยน้ำปลาหวานป้ายี่
ติดต่อไปเลยหมายเลขโทรศัพท์นี้เลยจ้า
ติดต่อกันไปได้นะครับ แหมดังไกลไปถึงญี่ปุ่นเลยนะ กลืนน้ำลายเลยอะค่ะ
ญี่ปุ่นบอกว่าอย่างนี้ใช่ดิฉันก็เลยหยิบมาขอบคุณค่ะ ปะโทเขาไม่ได้ให้อย่างนั้นเขาทักทาย ไม่ใช่ให้ฟรี
เอาติดต่อไปได้นะครับแล้วเขาขายทางออนไลน์ด้วย
ใช่ขายทางออนไลน์ด้วยก็โทรไปสอบถามดูได้ว่า
สั่งซื้อยังไงได้บ้างหรือว่าใครสนใจจะติดต่อไป
ขายต่ออีกทอดหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะคะ